ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง
ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ
ทั้งทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย
แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง
เขียนลงกระดาษ เขียนลงไปหมดทุกอย่าง
ความหลังที่เธอทำช้ำใจ
ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย

เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ
ย้ำข้อความสำคัญ
ยัง ไว้อาจสนใจ รู้ว่า

แม้มันจะทรมาน
และมัน จะทำเรา ร้องไห้
เพราะคือความจริง
เรื่องจริงที่เจ็บปวดใช้

โอ้
โย

ทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ
ย้ำเพราะความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน
คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน
และมัน จะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รอ
ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่รัก
ขอบคุณครับ